กำลัง กำลังทีม กู้ชีพกู้ภัยป้าวังหิน และทีม กู้ภัยทางสูงจังหวัดเชียงใหม่
โดยการนำครูต่อพร้อมทีมงาน และอาสาเจ้าบ้านนำตางขึ้นไปยอดดอย
หม่อนปูน เพื่อไปเอาศพผู้เสียชีวิต
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นมาที่หายตัวกำลังมาปะกันช่วงวันนี้
และแพทย์ในการชันสูตรพลิกศพกันต่อไป
จะการไปกับเสื้อจะเปื้อนเห็นไหม จะหมดกันนะ การไปไหน

นิ้วอยู่ ต้องแข็งขึ้น ดันมา
เมตรหนึ่งเมตร ไปเลย หนึ่งเมตร